ก็มีวิรกรรมอันอุกอาจ
ของเด็กวัยรุ่นที่เป็นนักเรียนอาชีวะ
ถึงขั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงกันกลางถนนกลางวันแสก
ค่ะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
กล้องหน้ารถของชาวบ้านเขาก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เห็นไหม

ไล่ยิงกันอย่างเนี้ย ไม่สนใจโอ้โห โอ้โหเห็นไหม
คือชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยเห็นนี่แบบตกอกตกใจอะ
เขาก็กลัวจะโดนกระสุนลูกหลง นี่เป็นภาพของกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะครับ ใช่
บันทึกเหตุการณ์เด็กวัยรุ่นแต่งกลายคล้ายนักเรียนอาชีวะนะครับ
ขี่จักรยานยนต์นะซ้อนท้ายกันนะครับอยู่กลางถนนอ่า
มีคันหนึ่งที่คนซ้อนท้ายชักอาวุธปืนขึ้นมาขึ้นลำกล้อง
แล้วก็ยิงใส่วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่พยายามขี่จักรยานยนต์หลบหนี
อ่าจะเห็นได้ว่ารถคันที่ถูกยิงเนี่ยพยายามเร่งเครื่องนะ
ขึ้นไปแบบรวดเร็วเลยอะเพื่อจะหนีกระสุนอะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ชักปืนออกมายิงก็ขี่ตามไปนะครับที่สุดแล้วไม่ทันค่ะ
นะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนอื่นเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจ
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอืมอ่า
แต่ไม่รู้ว่าป่านนี้มันจะไปตายกันที่ไหนหรือยังนะ
เพราะว่าพ้นกล้องเข้าไปเขาก็ไม่เห็นแล้วไง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบคลิปนี้นะครับจนทราบว่าจุดเกิดเหตุ
เป็นถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพในช่วงบริเวณก่อนถึงแยกบ่อตะกัว
เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของสพสามควายเผือกจังหวัดนครปฐมนะฮะ
เราก็เลยสอบถามไปยังพลตมตรีคำรณบุญเลิศ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมอ่า
ซึ่งท่านก็บอกว่าตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบไปยังอ่า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับสอบถามไปยังภูมิกับการสพสามควายเผือก
ซึ่งก็พบว่าเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์
แต่ว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ
ค่ะ ยังไม่มีเจ้าทุกข์มามาแจ้งความอะไรนะครับ แต่ก็สั่งการกำชับให้ชุดสืบสวนไปติดตามให้ได้ว่าเหตุการณ์นี้ใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ก่อเหตุเพราะถือว่าอุกอาจมากแล้ว
มันเป็นอันตรายกับบุคคลอื่น เชื่อว่าเดี๋ยวรู้ตัวเร็วนี้นะเราจะตามจับให้ได้นะครับ
จากนั้นก็จะได้รู้ว่าเออมันเกิดอะไรมีเรื่องมีราวจากไหน
แบบไหนอะไรยังไงกันนะครับอ่าส่วนเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปราบรามนะครับ
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเห็นบ่อยกรณีแบบนี้
มีนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม
มักจะก่อเหตุตีกันตามถนนแบบนี้อ่าตามป้ายรถเมย์ก็มี แน่ ค่ะ
ช่วงก่อนเข้าเรียนหลังเลิกเรียนเดือดร้อนไปทั่วนะครับ
บางทีประชาชนที่เขาเป็นคนสัญจรผ่านไปมามายืนรอรถนี่ไม่เกี่ยวข้องเลย
ก็ต้องตกอกตกใจถูกลูกหลงกันไปนะครับ บางครั้งมีคนมาแจ้งความ
ตำรวจก็สกัดจับไม่ทันหนีไปได้ก่อนเอาเป็นว่าทางท่านผู้การจังหวัด
ก็เลยกำชับตำรวจในทุกพื้นที่นะครับที่มีเด็กสองโรงเรียนนี้
ที่จะคอยก่อเหตุกันเนี่ยทั้งสพสามควายเผือก
ทั้งอำเภอเมืองนครปฐมแล้วก็สพนครชัยศรีให้เข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะเวลาก่อนเข้าเรียนกับเลิกเรียนตำรวจต้องไปอยู่ตามจุดต่าง
ที่พวกนี้จะมาเจอกันเพื่อคอยป้องกันและระงับเหตุ
ถ้าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยผมก็กลัวอย่างเดียว
กลัวว่าจะไม่ตายดี จะไม่ได้เรียนจบแล้วไปทำงานกันเนี่ย
หมดอนาคตเสียดายอนาคตไงนะคะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย